คุณผู้ชมคะเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาค่ะ
เราเห็นคุณแอนนาเพื่อนของคุณแตงโมค่ะ

ก็คงจะเป็นจังหวะที่เราให้คุณผู้ชมดูภาพไป

ใช่ค่ะแล้วมันก็มีประเด็นที่คุณแอนนาโพสต์เอาไว้ว่า
ส่วนการแต่งหน้าให้โมคงทำไม่ได้แล้ว

เราก็เลยไปถามเจ้าหน้าที่เกี่ยวกับประเด็นนี้ให้นิดนึงนะคะ
เราไปถามเจ้าหน้าที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจนะคะ
เกี่ยวกับเรื่องที่ว่ากลุ่มเพื่อนของคุณแตงโมจะรวมตัวกันไปแต่งหน้า

ก็ได้ข้อมูลมาว่ายังไม่ได้มีญาติหรือบุคคลที่เกี่ยวข้องมาติดต่อกับเจ้าหน้าที่เลยนะคะ
แต่ส่วนขั้นตอนการแต่งหน้าศพหรือการเปลี่ยนเสื้อผ้าทำได้ค่ะ
แต่เจ้าหน้าที่จะเป็นผู้ดำเนินการโดยทางญาติจะเป็นผู้นำเสื้อผ้ามาส่งมอบให้
ส่วนการแต่งหน้าศพตามปกติจะทำได้ค่อนข้างยากนะคะ
ต้องเป็นผู้ที่มีความเชี่ยวชาญหรือประสบการณ์
เนื่องจากศพที่ถูกผ่าชนะสูตรจะมีการสูญเสียน้ำในร่างกายไปทั้งหมด
หลังชนะสูตรเสร็จแพทย์จะทำความสะอาดเย็บแผลและบรรจุเข้าห้องเย็น
กว่าทางญาติจะมาติดต่อนำร่างไปประกอบพิธีทางศาสนา
ซึ่งระยะเวลาการรับร่างของแต่ละศพก็ต่างกัน
ส่งผลให้ร่างกายมีสีดำคล้ำแห้งจนไม่สามารถที่จะแต่งหน้าได้
หรือแต่งได้แต่ยากมากค่ะ
สำหรับกำหนดการรับศพของคุณแตงโมทางญาติติดต่อกับสถาบันนิติเวชเอาไว้ว่า
จะเข้าไปรับศพในวันที่สิบสี่มีนาคมสิบนาฬิกานะคะ
โดยจะมีการทำพิธีกรรมทางศาสนาเพื่อเห็นหน้าเป็นครั้งสุดท้าย
ก่อนจะนำไปเข้าสู่พิธีชาปนกิจที่คริสตจักรเมโทดิสที่จังหวัดปทุมธานีค่ะ
คือเจ้าหน้าที่ไม่ได้ห้ามนะฮะเพียงแต่ว่าโดยสภาพของร่างกายของคุณตังโม
อาจจะลำบากต่อการแต่งหน้าศพอะไรประมาณอย่างนี้

ทุกผู้ชมครับแหมเมื่อช่วงเช้าที่คุณแม่ของคุณแตงโมไปที่สภ.เมืองนนทบุรี
ผมเห็นแล้วผมก็เป็นห่วงคุณแม่ คุณแม่บอกโอ้โหช่วงนี้ก็เครียดนี่
ยาลมนี่ ไหนจะดมยาอีกอะไรอีก นี่เชื่อไหมฮะ ตอนนี้กลายเป็นแบบชาวเน็ตนี่แห่แชร์กันหมดเลย

ปวดหัว นี่ฮะนี่ แล้วนี่เอาไปเทียบกับท่าคุณกระติกผู้จัดการส่วนตัวคุณแตงโม
ตอนไปออกรายการพี่หนุ่มกัญชัยเคยทำท่านี้นี่ปวดหัวเหมือนกันเลย เอาจับมาคู่กันเลย นะฮะ
ภาพนี้นะครับยังมีอีกภาพนะฮะเอามาเรียงกันสามภาพนะฮะแนวตั้งท่าทางแบบเดียวกัน
นี่คุณกติก คุณแม่คุณแตงโมภาพสุดท้ายเอามายังไงเนี่ย จำได้ไหมฮะทิศอ๋อย
อดีตเจ้าวาดวัดดัง ใช้ที่รัดผมเนี่ยมาคาดหัวเนี่ยบอกตอนนั้นบอกแก้ปวดหัว
เอามีอีกคลิปนึงนะฮะอาจารย์ปวินนะฮะอาจารย์ปวินโพสต์ท่าเป็นลมที่แม่บอกโอ้จะเป็นลมนี่ฮะ
ขอให้คุณแม่พักผ่อนเยอะนะฮะแข็งแรงแข็งแรงเนาะจะได้สู้คดีคุณแตงโมได้อย่างเต็มที่